ที่มีผู้ชายคนนึงเนี่ยอายุก็ค่อนข้างเยอะแล้วล่ะ
พอขับไปปุ๊บมันเหลือเป็นทางร่องเพราะยังสร้างไม่เสร็จอะค่ะ
เขาก็เลยเสียหลักตกลงไปบนร่อง
แล้วก็คาอยู่บนนั้นสูงจากพื้นหกเมตร

รถมันก็เลยตกลงไปกลางร่องแบบนี้
เพราะดีที่ไม่ร่วงลงมาด้านล่างนะคะ
คนขับเนี่ยบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกายแล้วก็ศีรษะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เลย

ที่เป็นจุดก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์เนี่ย
ตรงจุดนี้เนี่ยนะคะเป็นถนนมอเตอร์เวย์ยกระดับสูงจากพื้นประมาณห้าเมตรเศษ
ให้รถที่วิ่งระหว่างหมู่บ้านใกล้เคียงลอดไปได้
ด้านบนที่อยู่ระหว่างก่อสร้างก็มีการวางแผ่นปูน
เตรียมจะเทพื้นคอนกรีตเสริมเหล็ก
ระยะห่างจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยประมาณหกสิบเมตรค่ะ
ก็เห็นมีคนงานกำลังทำการติดเหล็กเส้นอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดคนนะ
ส่วนรถกระบะที่เกิดเหตุยังคาอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
นี่คือภาพที่ผู้สื่อข่าวเราไปถึงจุดเกิดเหตุนะนะ

มันก็ต้องใช้เวลา ก็งงนะไปยังไง
เออคือมันไม่รู้จริงอะนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าห่างจากจุดตัดเที่ยงเกาะสร้างไม่เสร็จเนี่ย
รถที่คาอยู่เนี่ยประมาณสักสี่สิบเมตร
อีกยี่สิบเมตรก็ถึงอีกฝั่งนึงแล้วอะค่ะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์จุดตรงนี้
เอาแท่งปูนแบรีเออร์สี่แท่งมาวางกั้นเอาไว้แล้ว
เพื่อให้คนไม่ขับเลยขึ้นไป

ใช่ก็อีกนิดนึงจะถึงอีกฝั่งแล้วอะค่ะ
แปลว่ามันสร้างใกล้จะเสร็จแล้วไง
ทีนี้คนขับรถกระบะก็คือนายชาญวุฒิธีรุราคมนะคะ
อายุหกสิบปีพักรักษาตัวอยู่ที่อาคารสงฆ์และผู้ป่วยชาย
ยังคงรักษาอาการบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็แผลถลอกตามลำตัวค่ะ
เลยยังไม่ได้ให้การอะไรกับตำรวจ
แต่ว่าญาติญาติเองก็บอกว่ารอก่อนแล้วกัน

ผู้บาดเจ็บเนี่ยเพิ่งขับรถมาจากบ้านเพื่อน
แต่ด้วยความที่ไม่ชำนาญทางค่ะ
นึกว่าถนนนี้มันสร้างเสร็จแล้วเพราะ
มันก็สร้างใกล้จะเสร็จแล้วอะเนาะก็เลย
ขับขึ้นมาแล้วก็มาตกร่องอยู่ตรงกลางตรงจุดเกิดเหตุ

ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างประสานกับบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์จุดนี้นะคะ

ซึ่งญาติผู้บาดเจ็บก็ต้องการเรียกร้องค่าเสียหายด้วย
เพราะว่ารถคันเกิดเหตุไม่มีประกันภัยค่ะ
แล้วก็อยากให้ผู้รับเหมาเนี่ยออกมาเตือนหน่อยได้ไหมว่า
มีการเกาะสร้างอยู่ไม่มีแท่งแบรีเออร์วางกั้นไว้
เพราะว่าเขาไม่ได้มีการวางป้ายวางที่กั้น
หรือบอกอะไรใดเลยว่าตรงนี้เนี่ยมันผ่านไปไม่ได้นะ

เขาเลยอยากให้บริษัทผู้รับเหมาออกมารับผิดชอบเรื่องนี้หน่อย
ส่วนกระบะที่ค้างอยู่บนนั้นตอนนี้ติดต่อรถเครนอยู่นะคะ
จะได้เอาเจ้ารถคันนี้มันลงมาน่าจะยกลงมาได้ประมาณ สองสาม วันที่จะถึงเนี่ยแหละค่ะ
คงต้องใช้เครนแหละฮะเพราะว่ามันไม่รู้จะเอาลงมาจะเอาออกมาได้เลย
ถ้าไม่ใช่เครนยกนะไปคาอยู่อย่างนี้นะครับ